เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าแม่

เพราะว่าคนเป็นแม่เนี่ยมาเห็นศพลูก
ซึ่งลูกเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่งที่พ้นโทษคดียาเสพติดออกมา

เอามีดเนี่ยแทงคอเขาจนเสียชีวิตนะฮะท่านผู้ชมครับ

มาเห็นศพลูกชายก็ร้องไห้

เสียชีวิตชื่อนายเติมศักดิ์ไทยเจริญพงศ์อายุสี่สิบห้าปีนะครับ

เสียชีวิตนี่ฮะอยู่ตรงข้างทางตรงนี้นะครับ

ทางเท้าของชุมชนริมคลองบางตลาด
ในตะบนท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีช่วงเช้าวันนี้นะครับ
นี่กู้ภัยกับตำรวจก็มาตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
นายเติมศักดิ์เนี่ยถูกแทงด้วยมีดเข้าต้นคอแล้วก็ต้นแขนทางด้านซ้าย
แล้วก็กลางหลังอีกสามแผลนะฮะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
แม่ที่มาเห็นศพลูกชายนี่ฮะก็คือนางกิมเตียงนะครับร้องไห้
แล้วก็บอกว่าเธอกับลูกชายพักอยู่ในซอยทรายทองอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายบอกว่าจะไปซื้อของที่ตลาดประชานิเวศ
พักใหญ่ยังไม่กลับบ้าน แล้วติดต่อไม่ได้ด้วยแม่เริ่มสังหรณ์ใจแล้ว
แล้วทีนี้เนี่ยได้ยินชาวบ้านเขาคุยกันเขาบอกกันเขาบอกมีคนถูกแทงตายนะ
มีคนถูกแทงตาย แม่เริ่มเป็นห่วงลูกขึ้นมาเลยเดินออกมาดูหน้าซอย
ท่านผู้ชมฮะ ลูกชายตัวเองจริงที่ถูกแทงตาย แม่บอกแม่เสียใจมากมืดแปดด้าน
เพราะนอกจากจะเสียลูกชายไปแล้วเนี่ย นี่แล้วดูมีดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะฮะ
คือมันไม่ใช่มีดทั่วไปดูมีดนี่เห็นไหม
แล้วแทงเข้าคอเขาเลยใช่ไหมคะ โอ้โหเบอร์เรอเลยฮะ
เข้าคอด้วยเข้าแขนเข้าหลังด้วย คือผู้ตายเนี่ย เขายังมีหลานสาวนะฮะมีลูกสาว
ลูกสาวนะครับซึ่งก็คือหลานของคุณแม่ นี่คือผู้ตายนะฮะนายเติมศักดิ์แม่บอก
นี่กลายเป็นว่าแม่เสียลูกชายแล้วต้องเลี้ยงหลานสาว ลูกของลูกชาย
ซึ่ง ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอีก แล้วแม่จะทำยังไง โอ้โห
แม่เองก็อายุเยอะแล้ว ท่านผู้ชมครับส่วนผู้ก่อเหตุนะครับตำรวจสพรัฐนาธิเบศตามไปจับได้นะฮะ
ถามว่าแกะรอยจากอะไรนี่นายคนนี้นะฮะแกะรอยจากหยดเลือดบนทางเท้าอะ
ไล่ตามรอยเลือดอย่างนั้นเลย ตามไปแล้วไปเจอมีดก่อนอ่ามีดที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้มันตกอยู่ข้างประตูห้องแห่งหนึ่ง
นี่รอยเลือดมาอย่างนี้เลยเห็นไหม เออแล้วไปหยุดอยู่ที่ประตูห้องห้องหนึ่งก่อนจะถึงประตูห้องเนี่ยเจอมีดก่อนนะ อุ้ยเลือดเยอะมากอะ ตกอยู่แบบนี้เหรอคะ
นี่มีดแบบนี้นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนห้องที่เจอเนี่ย มันเป็นห้องที่อยู่ใต้สะพานข้างคลองบางตลาดอะ
แล้วเจอนายมานะเมฆสุวรรณอายุสามสิบแปดปี นายมานะเนี่ยอ้างว่าเขาเดินเล่นอยู่เมื่อเช้า แล้วมาเจอผู้ตายซึ่งไม่รู้จักกันหรอก
มามองหน้าเขา แล้วก็มาด่ามาให้ของลับเขาก่อน ก็อยู่ๆผู้ตายมองหน้าแล้วก็ด่าเขาอย่างเงี้ยเหรอ ใช่มาให้ของลับเขาด้วย
เหมือนมีท่าทีว่าอยากจะกลับเข้าไปอยู่ในคุก
พ่อก็เริ่มรู้สึกกังวลใจ
ก็พยายามพูดห้ามลูกบอกลูกว่าเอออย่าไปคิดอย่างนั้นเลย
แล้วก็บอกว่าเมื่อสามวันก่อนเนี่ยลูกชายเนี่ยไปนั่งหาเหยื่อนะพ่อบอกนะ
ลูกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวใครผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวจัดการเลย
เหมือนกับอยากจะเข้าไปอยู่ในคุก

แต่เมื่อสามวันก่อนที่ลูกไปนั่งอยู่แถวเนี่ยปากทรงปากซอยแถวข้างคลองแถวข้างสะพานอะไร
แล้วเพื่อจะหาเหยื่อเนี่ยไม่เจอใคร

มาเจอคุณเติมศักดิ์นะฮะ หมายถึงว่าข้างนอกที่แบบไม่ใช่ในคุกอะนะ มันร้อนเขาบอกข้างนอกมันร้อน บอกอ้าวแล้วจะเข้าไปทำไร เขาบอก มันแล้วแต่ผมผมก็อยากจะว่า
ผมก็ไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนี้
เขานึกอยากจะทำเขาก็ทำ
ผมขอโทษด้วย ทางญาติ
คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จุดเกิดเหตุแม่แต่มันอยู่นอกรัศมีกล้องนะฮะ
แต่ว่าได้ภาพหน้าบ้านของผู้ตาย
ตอนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านตอนเช้ามืดนะฮะ

แต่เวลาในกล้องมันช้ากว่าเวลาจริงเกือบโอ้เยอะอยู่นะฮะ
ได้ยินว่าเขาบอกมีคนถูกแทงตายก็เลยไปดู

น้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่า
อยากให้ คนก่อเหตุเนี่ยถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
และต้องการให้มีมาตรการควบคุมคนที่ถูกคุมประพฤติ
นี่ก่อเหตุแล้วออกมาฆ่าคนเนี่ยมาปะปนอยู่กับชาวบ้านอย่างนี้
แล้วพี่เขาต้องมาตายทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ไม่เชื่อด้วยที่ผู้ต้องหาบอกว่าพี่เขาเนี่ย
ไปด่าไปว่าไปให้ของลับ
คนนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้ว
ผมมองว่ากระบวนการทางความยุติธรรมนะครับ

ควรจะสกรีนคนแบบนี้ให้มากกว่านี้
คือ ไม่ใช่ว่าแบบ
ประกันตัวแล้วคือให้เขาออกมาใช้ชีวิต
รวมกับคนทั่วไปได้อย่างนี้ มัน

หาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการใช้อาวุธนะฮะ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยอยากกลับเข้าไปอยู่ในคุก

เอาชีวิตคนอื่นมาแลกเหรอกับความต้องการของคุณ
ไม่ได้นะจริงถ้าสมมุติว่าคนในครอบครัวแบบ

คืออย่างน้อยแจ้งตำรวจหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ป้องกันไว้ก่อน
เพราะมันไม่มีใครที่สมควรต้องมาซวยโดนฆ่าแบบนี้
เราถามจริงอะเนี่ยลูกชายเขาเสียชีวิตอะ

ไอ้เนี่ยอยากติดคุกอะจะติดกี่ปี